ขนมปอดควายค่ะคุณผู้ชมเป็นขนมโบราณของชาวจังหวัดตรัง
ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้อยู่ที่ตรังแต่ว่าอาจจะเคยเห็นนะ
เพราะว่ามันเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าถังแตกเหมือนกันไปดูค่ะ
จริงแล้วมันก็เหมือนกันนะนะเพียงแค่แต่ละ กันใช่ไหม
ท้องถิ่นเขาเรียกต่างกัน ใช่อย่างสง เรียกได้หลายอย่างเลย กว่าไหมคุณ
สงขลาเขาจะเรียกหัวหลาดสตูนเรียกมาและนะคะ
หรือว่ามีชื่ออีกก็คือขนมฝามีจีนขนมกระทะโบราณ
แต่เรียกกันไปถูกต้องแต่ว่าเราก็จะรู้จักกันขนมถังแตก
แต่นี่ต้องบอกว่าเป็นขนมของชาวตรังนะคะ
เป็นขนมขึ้นชื่ออยู่คู่กับตรังมานานหลายร้อยปีค่ะ
ลุงหนุดหรือว่านายกรีธาอินทรชัยอายุหกสิบสามปี
เจ้าของร้านขนมปอดควายลุงหนุดเจ้าเดิม
บอกว่าเป็นคนชาวจังหวัดตรังขนาดแท้เลย
ขายขนมนี้มากว่า สามสิบ ปีตั้งแต่ปี สองพันห้า

ใช่มาจนถึงราคาชิ้นเล็กเนี่ยยี่สิบบาทชิ้นใหญ่สามสิบห้าบาท
เมื่อก่อนนั้นนะคะขายดิบขายดีได้วันละกว่าหมื่นบาทเลยนะคะ
แต่ว่ามาตอนนี้ยอดขายลดลงหน่อยหนึ่ง
แต่ก็ยังขายได้วันละสองร้อยชิ้น
รายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ หกพัน บาท
ก็เลี้ยงดูครอบครัวได้สบายเลยนะ
พูดถึงจุดเด่นของขนมปอดควายลุงหนุดกันหน่อย
ก็คืออยู่ที่ความหอมนุ่มละมุนของเนื้อขนมนะคะ
ซื้อเอาไปเก็บเอาไว้ทิ้งไว้นานเนี่ยเอามากินก็ยังนุ่มเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
แป้งไม่แข็งซื้อต้องกินร้อนนะ
ทิ้งไว้สักพักนึงเริ่มเหี่ยวแล้วไม่อร่อย
แต่นี่คือบอกว่าจุดเด่นอยู่ที่แป้งยังคงนุ่มอยู่
ส่วนไส้มีสามไส้นะคะไส้ถั่ว มะพร้าว แล้วก็สังขยา ไส้ถั่ว ไส้มะพร้าว
อันนี้ผมชอบมากไส้สังขยา

มันก็แบบผสมผสานกันระหว่างใบเตยกับกะทิอะไรอย่างนี้เนอะ

ให้เลือกตามใจเลยใครอยากจะกินบ้างแล้ว

ส่วนใหญ่เวลามันมีกะทิเนี่ยผมมักจะชอบเพราะมันมัน

ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ถนนรื่นรมนะคะ

ตอนไหนเนี่ยดูดึกนะ

ที่นี่เนี่ยนะคะอยู่ใกล้กับสารกลางจังหวัดตรังค่ะ

อยากจะถ่ายทอดวิธีการทำขนมปอดควายให้กับคนรุ่นใหม่ด้วย
เพราะว่านับวันเนี่ยก็จะมีคนทำน้อยลงแล้ว
ทั้งที่ขนมปอดควายเนี่ยขายได้ดีรายได้งดงาม
เรียกว่าเป็นเศรษฐีย่อมเลยนะ

ลองทานดูสักทีคุณผู้ชมครับแล้วจะติดใจ
ทีเด็ดเขาอีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ที่แป้งเนี่ย
อย่างที่คุณนิวนาวบอกว่ามันเก็บไว้แล้วมันยังนุ่มอยู่
น่าลองนะคะมีโอกาสเดี๋ยวจะไปลองค่ะ